คนเราเนี่ยต้องให้กำลังใจกันดอม
พี่มีคนที่จะพาดอมไปให้กำลังใจเธอหน่อย
เธอเป็นอดีตพริตตี้ แล้วก็ เอ็ม ซี พิธีกร งานต่างๆ โอ้ต้องสวย น่า
เจอโควิดสิบเก้าไปไปอุดหนุนเธอเพราะว่าไปเปิดร้านขายข้าวแกงหรือแกงราดข้าวแล้วฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะร้านนี้นะครับชื่อว่านายพลข้าวราดแกง
ฟังชื่อไม่น่ามีอดีตพริตตี้นะนายพลนะหรือพ่อเป็นนายพลหรือ เปล่า มีมีมี
นี่ฮะ อยู่เยื้องธนาคารกรุงเทพสาขาถนน ราชดำเนินนะฮะราชการดำเนินนะครับ
เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดบรรยากาศในร้านนะครับก็ดูปลอดโปร่งโล่งสบาย
ปลอดภัยโควิดจัดโต๊ะเว้นระยะห่างด้วย
นางสาวนันทคณิสรพรชัยมีเจริญทรัพย์หรือว่าคุณเอิญ
เป็นพริตตี้ตามอีเวนต์ต่างแต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดจากโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
ก็งานลดนะฮะก็เป็นเหมือนกันหมดแหละนะครับ
หันมาเปิดร้านขายข้าวแกงนะครับแล้วก็ขายมาได้สักประมาณปีนึงแล้ว
เมนูของร้านจะมี สิบถึงสิบห้า เมนูแต่โอ้โหดูดิดูดิดูดิ โอ้โห อุ้ยน่า กิน อุ้ย น่าทานมาก
ใส่หมูผัดหมูข้าวโพดอ่อนผัดเผ็ดปลาดุกผัดเผ็ดหมูป่านะฮะผัดอกไก่ใส่ขิงนี่ผัดวุ้นเส้นอุ้ยน่ากินน่ะนะฮะ แล้วก็มีผัดลูกชิ้นปลาเต้าเจี้ยวด้วยลาบหมูก็มีไข่พะโล้ก็มีโอ้โห อุ้ย
เขาบอกว่าจานเนี่ยเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเท่านั้นมีกับข้าวหนึ่งอย่างหากเพิ่มกับข้าวก็จะคิดเพิ่มเมนูละห้าบาทเอง
ไข่ดาวก็ฟองละห้าบาทนะฮะแถมน้ำพริกกะปิผักสดน้ำเปล่าให้กินฟรีด้วย
นี่เป็นไงโอ้โห สามสิบห้าบาท เริ่มต้นเท่าไหร่นะสามสิบห้าบาท
แล้วเพิ่มกับอย่างละห้าบาทเอง เพิ่มคุณเอิญเข้าไปเท่าไหร่ กินนี่สองจานไป
เรานี่นะรูปหล่อเจ้าชู้ด้วยนะครับอยากกินข้าวแกงอร่อยๆแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองหรือว่าสอบถามนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะฮะ